จะซื้อสูตรไหนดีนะสูตรน้ำในน้ำมันน้ำมันในน้ำยังไงดีโลชั่นมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวพยากรณ์อากาศยามเช้ามาแล้วค่ะอากาศเย็นๆแบบนี้ก็อาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยผิวแห้งผิวแตกได้เพราะฉะนั้นเลือกซื้อโลชั่นที่เหมาะกับผิวของเรากันด้วยนะคะถ้าหากผิวมันก็อาจ
อกสูตรที่มีน้ำเยอะกว่าน้ำมันหน่อยแต่ถ้าคนผิวแห้งจัดๆเนี่ยเลือกสูตรน้ำมันก็น่าจะดีกับผิวด้วยแต่จะเลือกสูตรไหนก็แล้วแต่ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพค่ะเพราะว่าช่วงนี้อากาศก็จะแปรปรวนหน่อยเตือนกันแบบนี้แล้วกันค่ะมาวันแรกของสัปดาห์ภาพรวมอากาศของประเทศไทยไม่ค่อยเย็นมากนักนะคะจะมีอากาศเย็นบางพื้นที่เท่านั้นนี่คือโมเดลจำลองอากาศนะคะก็ทำให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าพื้นที่ทางตอนบนของประเทศ

รวมของวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรคุณผู้ชมเตรียมพร้อมกันให้ดีสำหรับภาคเหนือแล้วเนี่ยนะคะที่ยอดดอยอินทนนท์อุณหภูมิต่ำสุดเจ็ดองศาส่วนพื้นที่พื้นราบอยู่ที่อุ้มผางจังหวัดตากนะคะส่วนอีสานจะอยู่ที่จังหวัดเลยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบจุดห้า องศาเซลเซียสอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงภาคกลางค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่ที่ลพบุรีนะคะอำเภอชัยบาดาลอุณหภูมิ
องศาเซลเซียสมีหมอกบางๆในตอนเช้าภาคตะวันออกค่ะอยู่ที่อำเภอเมืองนครนายกสถานีอุตุนิยมวิทยาหรือเขาเขียวสิบหกองศาเซลเซียสอากาศถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่ายังคงเป็นพื้นที่ที่มีฝน
ขณะเดียวกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลหมอกบางตอนเช้ามีเมฆบางส่วนปทุมธานีแถวคลองหลวงจะเย็นที่สุดในแถบนี้นะคะคุณผู้ชม
ก็เป็นเรื่องของสภาพอากาศที่จะมีการปรับเปลี่ยน
ส่วนพรุ่งนี้สิบเก้าพฤศจิกายนน่าจับตาค่ะ
เพราะว่าตอนบนของประเทศจะอุณหภูมิลดลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
ขณะที่ภาคใต้ฝนจะตกเพิ่มมากขึ้นด้วย

ดิฉันเนี่ยจะไปรอซื้อโลชั่นเห็นเขามีนาทีทอง